พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ร่วมมูโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

ขอต้อนรับสู่รายการมูไนท์ครับกลับมาเจอกันทางไทยรัฐทีวีอย่างนี้
แต่วันนี้เรามาด้วยความพิเศษจ
ต้องนะครับวันนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นเทปที่พิเศษมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ
พิเศษตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่นะฮะนี่คือเหรียญบาทนะครับ
ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีนะครับแล้วก็มีติดตัวกันทุกคน
พระบรมฉายาลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทยเรานี่เองครับ
พี่หนุ่มรู้ไหมฮะว่าตอนนี้กระแสตื่นตัวในการสะสมเหรียญกระสาบ
การตามหาเหรียญหายากใน รัชกาลที่ เก้าเนี่ยแหละ รัชกาลที่เก้า ครับ
นักสะสมเอ่ยทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่น

เรามีแล้วจะไปที่ไหนไปขายที่ไหน
ราคาเหรียญบางเหรียญ
ขึ้นเป็นหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียว
จริงแล้วเรื่องราคาเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าเป็นเรื่องรองนะฮะ

จะพามาเจาะลึกถึงเรื่องราวของเหรียญกระสาบ

เชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเจมส์ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนมาพูดคุยถึงเรื่องราวของเหรียญนะฮะ
เรามาทำความรู้จักกับทางคุณเจมส์ก่อน นะฮะ ครับผม
คุณเจมส์นี่ทำไมถึงสะสมเหรียญกระสาบ
หรือว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเยอะ

พอเราไปเห็นว่าสแตมป์เนี่ยมันมีเรื่องราวเยอะแยะ
ประกอบตัวเองในชอบประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
แล้วก็หลายๆสิ่งก็ทำให้เราเนี่ย

และสมัยเด็กๆเนี่ยผมเป็นนักเรียนเก่านะครับ

อยู่ที่นครปฐมนะฮะสามพรานแล้วก็ติดพระปรมิไทยของในหลวง
เราก็เกิดความแรงบันดาลใจที่ศึกษาประวัติชีวิตท่านมายังไง

สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็ เลยเก็บเหรียญท่านมาโดยตลอดนะครับครับ

เป็นเหมือนเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่องราวของพระองค์ท่านมา

จริงแล้วความสนใจในการเก็บสะสมเหรียญอย่างจริงจังเนี่ย ของคุณเจมส์นี่เริ่มตอนไหนฮะ อืม
จริงจังเลยก็ประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมา

ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าในการที่จะเก็บเหรียญที่สวยๆมากๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุน
พอเราเริ่มที่จะหาสตางค์ได้เองไม่ต้องขอคุณพ่อคุณแม่นะครับ
นี่คือการเริ่มเก็บเหรียญอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ศึกษาจากหนังสือต่างๆที่ผมมีเยอะแยะเล
กระทั่งเหรียญที่เราใช้แลกเปลี่ยนกันเนี่ย บางเหรียญก็มีมูลค่าโดยที่คนใช้เหรียญไม่รู้ตัวเหมือนกัน ใช่ครับ
อาจจะไม่ทราบว่ามัน แพงหรือมันกำลังที่จะเป็นเหรียญที่มีราคา นั่นไง
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้เล่าประวัติความเป็นมาของเหรียญกระสาบแบบคร่าวๆก่อน นะฮะ ครับ

คือเริ่มตั้งแต่สมัยสุโขทัยเนี่ยเราใช้เงินพดด้วงแบบนี้นะครับ อือฮึ

เราใช้เงินพระด้วงเม็ดๆอย่างนี้ใช้มาเรื่อยเลยจนถึงสมัยรัชกาลที่สาม
ถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์จะทราบว่าในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ย
การค้าการขายดีมากทีนี้พอหาเงินได้เยอะนะครับ
มีการค้าการขายที่ดีปรากฏว่าเงินพระด้วงเนี่ย
มันใช้มือทำใช้คนตี ตอก ใช้ตอกตา ใช้ ฮะ
ปรากฏว่ามันไม่เพียงพอต่อความต้องการในการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งเป็นเรือสัมเภามาเพราะด้วงมันไม่ไม่พอใช้เงิน ในการแลกเปลี่ยน มัน ต้องใช้แบบโอ้โหเป็นอย่างนี้

ต้องมาเอาเงินต่างประเทศมาหลอมแล้วก็มาตีเป็นเงินพดด้วง
เพราะชาวบ้านไม่ยอมรับเงินต่างชาติ

เขาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เงินบ้านเราเนี่ยคือ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ๋อคือต้องใช้
เป็นเงินเลย แล้วยังไงถึงได้กลายมาเป็นเหรียญกระสาบได้ฮะใช่ครับ
เหรียญกษาปณ์แบนๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันผลิตโดยเครื่องจักร
แล้วก็ผลิตได้จำนวนเยอะแล้วเร็วนะครับ
ท่านก็เลยสั่งเครื่องผลิตเหรียญจากประเทศอังกฤษมา

แล้วก็เริ่มผลิตเหรียญแบนครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สี่เมื่อปี สองพันสี่
เพราะฉะนั้นก็คือการที่เรามีเงิน
เงินในการเป็นเป็น อัตราแลก เปลี่ยน เป็นเหรียญกระสาบ ฮะ ครับ คราวนี้เร เป็นเหรียญกระสาบ อะนะเป็นเหรียญครั้งแรกก็คือ รัชกาลที่สี่ นะครับ ใช่ใช่ก็ใช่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

เหรียญจะเป็นคนเลือกเจ้าของด้วยตัวเขาเอง

เพราะว่าประสบการณ์หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเจอว่า

แต่ว่าเราแค่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

แตกต่างยังไงกับเหรียญปีเก้าสามทั่วไป
รุ่นนี้นะปีเก้าสามเนี่ยเขาจะไม่ผลิตหนึ่งบาท

หลุดมาเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้มันเหมือนกับปี

เหรียญนี้ก็ก็หลักแสนแน่นอน
หลักแสน แน่นอนเพราะว่าประมูลล่าสุดเนี่ยมันชัดเจนว่า

ไหม ไม่ยังไม่มีครับเพราะว่ายังไงผมก็คงไม่ได้
อย่าง ที่เราบอก เชื่อว่า เขา เขาเลือก ใช่ ใช่ที่คุณเชื่อว่า เขา เลือก เจ้าของ เหรียญเป็นคนเลือกเรา เนี่ยอย่าง เห็นบอกว่ามีการบนบานศาลกล่าวกัน

นะครับพระบรมรูปซึ่งซึ่งจะจะมีในหลวงตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งซึ่งผมก็ กราบท่านเป็นประจำอยู่แล้ว
นะครับ แล้วก็เวลามีเรื่องข้อราชการอะไรนะทำงานต่างๆที่มันติดขัดเนี่ยครับ
ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีทางที่จะชี้นำคลี่คลายได้ก็ขอให้ให้มีสิ่งที่มาดลใจให้ให้เรารู้วิธีแก้ปัญหา

นานไหมครับกว่าถึงจะได้มาหลังจากที่เราบนบานสารกล่าว
น่าจะประมาณสักสองสัปดาห์สอง สาม สัปดาห์มา เลย

ว่าหนึ่ง ในล้านยิ่งกว่าหนึ่งในล้าน เพราะมันเป็นมูลค่าที่มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น

ธนาคาร แทบจะให้ ฟรีเลย แล้วอย่าง ที่ถ้าสมมตินักสะสมเหรียญก็จะรู้ว่ามีแค่สี่เหรียญ
ในประเทศไทยเพราะเป็นเหรียญต้นแบบเนี่ย นะฮะแต่นี่แค่เบรกแรกเรายังรู้จักพี่เจมส์ขนาดนี้ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะจะมีนักสะสมอีกท่านหนึ่งมาร่วมพูดคุยกับเราให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญอีกประเภทหนึ่ง
ซึ่งเชื่อกันว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยฮะพระองค์ทรงเป็นผู้ออกแบบ
ซึ่ง เป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยในช่วงหน้ากับมูไนท์ ฮะ
เหรียญทองคำที่มีมูลค่าสูงที่สุดในล้นเกล้ารัชกาลที่ เก้า
เนี่ยนะฮะ เหรียญทรงผนวดถามว่าเหรียญเนี้ยเดี๋ยวนี้มูลค่าเท่าไหร่

คือหมายถึงยังไม่รู้ว่าราคาที่จะจบที่เท่าไหร่ ใช่
เคยมีคนเสนอราคามาประมาณสิบล้านใช่ไหม ใช่
การ์ดพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ อืม
ท่านลงพระปรมา ภิไธย โดยพระองค์เอง ปรมาภิไธย
การ์ดที่ที่ทรงคุณค่าคือไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้